นายมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี
และนายกสมาคมผู้ปกครองครูโรงเรียนศรีปทุม
ร่วมกับ หก องค์กรภาคีเครือข่าย
นำข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคชุดนักเรียน
เข้าให้กำลังใจเด็กชายจรรย์ปราสาร
นักเรียนชั้นมสองโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี
หลังเกิดเหตุไฟไหม้บ้านเสียหายทั้งหลัง
พร้อมเผยว่าในนามของสมาคมผู้ปกครองครูโรงเรียนศรีปทุม
หลังทราบข่าวจึงประสานภาคีเครือข่ายเข้าช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้น
โดยมอบเงินให้ครอบครัวกว่า แปดหมื่น บาท
ทั้งยังมอบข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคชุดนักเรียนให้เด็กชายจรัญและครอบครัว
ได้มีกำลังใจในการต่อสู้กับภัยที่เกิดขึ้น
หลังจากนี้จะประสานจังหวัดเพื่อขอความช่วยเหลือตามระเบียบ
รวมถึงระดมกำลังช่วยสร้างบ้านใหม่
โดยใช้กำลังทหารจากมทบยี่สิบสองและชาวบ้านจิตอาสาช่วยกันซ่อมแซม